ผู้โดยสารนะครับนะฮะคือขออภัยหลอกพาคนขับรถ
พระนครศรีอยุธยาน่ะวนอยู่วนอยู่วนอยู่
แล้วก็ชิงรถเข้าไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนายพลนามสกุลนาตาอายุห้าสิบหก
เป็นคนขับรถแท็กซี่สีชมพูนะครับทะเบียนกรุงเทพ
ไปแจ้งความครับว่าถูกคนร้ายเนี่ยจี้ชิงรถแท็กซี่ไป
นะครับจ้างจากไหนมาล่ะพี่นู้นสถานีรถไฟฟ้าซอยลาซานสมุทรปราการ
บอกเดี๋ยวจะให้พันห้าไปส่งได้ไหมที่หลังโลตัสอายุทยานะครับ
จากนั้นก็ทำทีแวะหาเพื่อนให้ขับวนอยู่นั่นแหละให้ขับวนอยู่ทั่วอายุทยานั่นแหละ
คนร้ายพอสบโอกาสก็ชักอาวุธออกมาแล้วข่มขู่ส่งเงินมาส่งเงินมา
ส่งเงินมาเสร็จปั๊บยื้อแย่งพวงมาลัยรถไปแล้วชิงรถขับหนีไปเลย
ตำรวจพระนครศรีอยุธยานะครับตรวจสอบจนพบว่าคนร้าย
เอารถแท็กซี่มาจอดทิ้งไว้ในวัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็สืบสวนขยายผลจนทราบชื่อชื่อนายสันติภาพอายุยี่สิบสี่ปี
อยู่บ้านแถวนั้นแหละตำรวจไปเชิญตัวมา
นายสันติภาพบอกก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าก็คนขับแท็กซี่ไม่กล้ามาส่งผมที่บ้านน่ะนะ
จะให้ผมลงให้ได้เลยโอ้โหแล้วมาอีกตั้งหลายสิบกิโลเมตรกว่าจะถึงบ้าน
ก็เลยโมโหนะฮะขับรถมาเองซะเลยแล้วก็จอดทิ้งไว้ที่วัดนี่แหละนะครับ
ไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินอะไรตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดี
แต่จากการตรวจสอบประวัติพบว่าอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวเคยก่อเหตุชิงรถแท็กซี่นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ข้อหารักทรัพย์ในท้องที่อายุทยามาแล้ว
แล้วคนขับรถแท็กซี่อะพี่พลอะพี่พลบอกขอบคุณเจ้าหน้าที่เลยโอ้โหนึกว่าไม่ได้คืนซะแล้ว
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาไม่ยอมไปส่งไม่จริงหรอก
หลอกให้ผมขับวนอยู่นั่นแหละ

ดีใจไหมอยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ขอบคุณมากนะครับทั้งสารวัตรสืบทั้งร้อยเวรครับ

อันนี้เห็นคนร้ายบอกว่าลุงไม่เข้าไปส่งเขานี่จริงไหมครับ
ไปส่งแล้วครับไม่รู้เขาไม่มีจดหมายที่ที่ว่าเขาจะไปจริง

อะมา